เกิดขึ้นที่ชนบุรีเป็นเรื่องราวความรักที่มันกลายเป็นอดีตไปแล้วอืม
หนึ่งคนอยากให้จบแต่อีกคนไม่ยอมจบ อ่า
ฝ่ายสามีซึ่งคือเลิกลากันไปแล้วนะคะ
ไปตามง้อต่อแยหึงหวงเมียเก่าแล้วก็เมาอารวาส
เมาอารวาสไม่พอเอาค้อนไปทุบรถจักรยานยนต์ของพ่อเมียจนพังเสียหาย
วนไม่เลิกยังหวนกลับมาทะเลาะกับอดีตน้องเมียจนถูกตีหัวแตกไปเลยค่ะ
สามีที่ว่าคนนี้ก็คือนายธีรพงศ์จันทองวัยยี่สิบห้าปีนะคะ
ถูกตีด้วยไม้จนได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
นั่งอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีมอาสากู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐก็ต้องเร่งช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
สอบถามนายเจริญขุมทองกระจ่างวัยสี่สิบหกปีเจ้าของบ้าน
ก็เล่าว่านายธีรพงศ์เป็นอดีตลูกเขยที่ยังตามต่อแยหึงหวงภรรยาเก่า
ซึ่งเป็นลูกสาวของนายเจริญหลังจากที่เลิกรากันไปแล้วอะค่ะ
โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายธีรพงศ์เมาอารวาส
แล้วเข้ามาทำลายทรัพย์สินภายในบ้าน
ด้วยการใช้ค้อนทุบรถจักรยานยนต์จนพังเสียหายนะคะ
แต่ว่านายเจริญไม่ได้แจ้งความเอาเรื่อง
ทีนี้เย็นเมื่อวานนี้ค่ะนายธีรพงศ์ดื่มเหล้าเมามาเลย
แล้วแวะมาที่บ้านของนายเจริญอีกครั้งนะคะ
จากนั้นก็เริ่มโวยวายหาเรื่องค่ะ
ทำให้อดีตน้องเมียคือนายวงศกรขุมทองกระจ่างวัยยี่สิบปีเนี่ย

ก็เลยเอาไม้เนี่ยออกไปฟาดนายธีรพงศ์จนบาดเจ็บหัวแตกกันไปเลย
จากนั้นนายเจริญก็เลยตัดสินใจแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวนายธีรพงศ์ส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทรัพย์สินที่เสียหายนายเจริญก็ยืนยันบอกว่า
ไม่ติดใจเอาความแต่ไม่ต้องการให้นายธีรพงศ์มาก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะ